มาดูเรื่องของกิจกรรมโปรโมชั่นของผู้ประกอบการร้านค้ากันบ้างดี กว่านะอะฮะ
ก็ต้องเอาใจคู่รักเป็นพิเศษอยู่แล้วแหละ
แต่บางคนถามว่าอ้าวแล้วฉันโสดล่ะจะมีโปรโมชั่นให้ฉันไหม
คุณพูดถึงเรื่องโสดในวันวาเลนไทยนี่เจ็บใจเจ็บช้ำน้ำใจ
เออเพราะว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละแหมเห็นคู่รักเขากระหนุงกระหนิงกัน
แล้วล่ะคะถ้าเราไม่มีใครเราจะมีสิทธิพิเศษอะไรไหม
มีแน่นอนเพราะว่ามีผู้ประกอบการนะคะฉีกแนวทำโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สำหรับคนโสดเลยนะคะ
โปรโมชั่นนี้เป็นอะไรติดตามกับคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ ไทยรัฐทีวีขอบุกไปใช้สิทธิ์ก่อนใครเลยค่ะสำหรับกิจกรรมส่งเสริมการขายของร้านอาหารญี่ปุ่นอาคาริ Valentine's Day
สำหรับคนโสดที่มาทานข้าวที่ร้านคนเดียวในวันวาเลนไทน์ปีนี้ค่ะ
ทำตามเงื่อนไขเป๊ะ ไปคนเดียว นั่งทานคนเดียว และนั่งโต๊ะเดี่ยวค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าจะมาเป็นกลุ่มก็ได้แต่ต้องนั่งแยกโต๊ะกันนะคะ
คือเราเห็นคนที่เป็นคนโสดแล้วก็ยังแบบรู้สึกว่าอาจจะกลัวกับวันวาเลนไทน์
จะมีกลัวแบบกลัวทั้งแบบออกมาอุ้ยเจอคนรักเราเหงาหรือเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่า มากลัวการมาทานข้าวคนเดียว การออกไปไหนคนเดียว
โดยเฉพาะยิ่งวันวาเลนไทน์เนี่ยโหเหงาหนักเป็นพิเศษเลย
ก็เลยอยากจะเหมือนสนับสนุนให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราออกมาได้นะ คนเดียวก็มีอะไรดีๆได้อะไรเงี้ย
หรือว่าเราอาจจะเคยเห็นโปรโมชั่นบางที่มาสำหรับแก๊งสาวโสด แก๊งหนุ่มโสดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่มีใครที่ทำโปรโมชั่นสำหรับคนที่มาคนเดียวจริงๆ
บรรดาคนโสดจะได้รับสิทธิ์ทานเมนูซูชิและซาชิมิ
ซึ่งมีมากกว่า สามสิบ เมนูของทางร้าน โดยจ่ายเพียงแค่ครึ่งราคาจากราคาเต็ม
ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ ทางร้านจะขยายเวลาเปิดบริการ
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง สี่ ทุ่มค่ะ เพื่อรองรับลูกค้าที่คาดว่าจะมาเพิ่มมากขึ้น
แซลมอนซาชิมิจานนี้นะคะ เป็นหนึ่งในเมนูโปรโมชั่นต้อนรับวาเลนไทน์สำหรับคนโสดค่ะ
ซึ่งราคาเต็มจะอยู่ที่จานละ สองร้อยแปดสิบ บาท
แต่สำหรับหนุ่มโสดสาวโสดที่มาทานคนเดียวในวันวาเลนไทน์จะเหลืออยู่ที่จานละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เจ้าของร้านยังบอกอีกว่าทางร้านจัดทำโปรโมชั่นสำหรับคนโสดที่มาคนเดียว
เนื่องจากร้านมีรูปแบบบรรยากาศที่เรียบง่าย มีโต๊ะเดี่ยวแบบซูชิบาร์
ปกติกลุ่มลูกค้าส่วนหนึ่งจะมาทานคนเดียวอยู่แล้วค่ะ
จึงคิดต่อยอดมาเป็นโปรโมชั่นนี้เพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าเดิม
และขยายฐานลูกค้าใหม่ที่รู้จักโปรโมชั่นของร้านจาก เฟซบุ๊ก
เพราะหลังจากประกาศโปรโมชั่นเพียงแค่ สาม วัน ก็มียอดไลค์และยอดแชร์มากกว่าพันครั้ง
เพราะในฐานะคนโสดใช่ไหมปกติวาเลนไทน์ก็ ก็มันเป็นวันที่เศร้าอยู่แล้ว
ออกมาสำหรับคนโสดไม่รู้จะออกไปไหนกับใครอะไรอย่างนี้
พอมันมีโปรโมชั่นนี้มาว่าแบบคนโสดแล้วมาคนเดียวด้วย
ก็รู้สึกเออมันมันน่าจะเข้ากับเราเพราะปกติเป็นคนกินข้าวคนเดียวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้า
ในต่างประเทศเองก็มีโปรโมชั่นส่งเสริมการขายสำหรับคนโสดในวันวาเลนไทน์เช่นกันค่ะ
อย่างในสหรัฐอเมริกามีโฆษณาโปรโมทไอศกรีมที่มีชื่อเรียกว่า
เนื่องจากต้องการสร้างทัศนคติไม่ให้คนรู้สึกเศร้ากับความโสดในวันวาเลนไทน์
ซึ่งจากการสำรวจประชาชนอเมริกันกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนพบว่า
มากกว่าครึ่งหนึ่งภูมิใจในความโสดของตัวเองในวันวาเลนไทน์ค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
แหมคนโสดเขามีโปรโมชั่นให้ดีแบบนี้นะคนโสดไม่น้อยใจแล้ว

ไปกินคนเดียวก็ได้กินแบบว่าชัดน่ากิน
ใช่ประหยัดด้วย ประหยัดด้วยไม่ง้อนะฮะ